แต่เริ่มต้นวันนี้ด้วยข่าวสารที่ท่านตามกันมาตลอด
ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องของน้องต้าแงเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบ
เด็กชายซูลุยผิวพ่อกับแม่ก็เป็นชาวพม่า
เป็นแรงงานเข้ามาทำงานที่ไร่อ้อยแถวสุพรรณบุรี
แต่เป็นแรงงานผิดกฎหมายนะ ค่ะ นี่ก็ถูกผลักดันกลับประเทศไปแล้ว
ไปทำเอกสงค์เอกสารให้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่

ถูกต้องเพราะว่าต้องมาจัดการเรื่องศพของลูกชายด้วย
ตกลงวันนี้ตำรวจที่สุพรรณบุรีแถลงสรุปคดีแล้วนะฮะ
ใช้เวลาชั่วโมงกว่าในการแถลงเรื่องราวทั้งหมด
ทำแผนที่แผนผังเอาให้เคลียร์เอาให้ชัดหมดเลยนะฮะ
เพราะว่าน้องต้าแงที่หายเข้าไปในไร่อ้อย
ที่ตำบลสระพังลานอำเภออูทองสุพรรณบุรีเมื่อสิบเจ็ดธันวาคม
หากันอยู่หลายวันจนเย็นยี่สิบห้าธันวาคม
ไปพบเป็นศพอยู่ในร่องน้ำกลางไร่อ้อย
ข่าวตอนแรกบอกว่าห้ากิโลเมตร ใช่
วันนี้ตำรวจบอกว่าเคลียร์ชัดเจนว่าเท่าไหร่กันแน่ระยะทาง
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ พ่อกับแม่เขาก็ติดใจสงสัยอยู่
เชื่อว่าลูกต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ค่ะ
แต่ผลการผ่าชนะสูตรศพของน้องต้าแง
ผ่าสามครั้งจากสองโรงพยาบาล ค่ะ
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยผ่าสองครั้ง
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่ง
ยืนยันตรงกันชัดเจนไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
นะหรือว่าจะเกิด อุบัติเหตุหรือทำอะไรให้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีนะ
สภาพศพที่อาจจะมีลักษณะของเหมือนกับ เสียหาย
ถูกกัดแทะอะไรพวกนี้ก็เป็นจากเรื่องของสัตว์มากกว่านะแล้วก็ขึ้นอืดเนื่องจากเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำนะครับ
ผู้ที่ต้องสงสัยในช่วงแรกก็คือคนขับรถไถ อันนี้เคลียร์ไปแล้วว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ก็เหลืออีกคนนึงเป็นผู้ชายซึ่งสติไม่สมประกอบลักษณะเป็นดาวนซินโดรม
เป็นชายในพื้นที่ชื่อว่าในฝนอายุสามสิบสองปีแต่สภาพทางสมองของเขาเนี่ย
เหมือนเด็กสามสี่ขวบเท่านั้น เพราะว่าเขาชี้จุดบอกว่าเนี่ย ค่ะ
ศพน้องอยู่ตรงนี้ มีการบอกว่า จูงเด็กไปอะไรแบบเนี้ย
คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอศพน้องต้าแง
แต่กว่าจะสอบกันรู้เรื่องเนี่ยโอ้โห ก็ต้องใช้เวลา
ก็เพราะว่าสภาพสติไม่สมประกอบด้วยนะครับ
ที่สุดแล้ววันนี้ที่

จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตำรวจสุพรรณบุรี

สุมังคเกษตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมกับชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีนะฮะ
แถลงสรุปผลการทำงานเอาแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ

ทำเป็นแผ่นชาร์จขนาดใหญ่มาชี้แจงกับสื่อมวลชน
บอกถึงความเป็นมาเป็นไปของเหตุการณ์
ตั้งแต่วันเริ่มต้นที่เด็กหาย
จนถึงวันพบศพการสืบสวนสอบสวนผู้เกี่ยวข้อง
ใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับ
พลตมตรีคมศักดิ์บอกว่าที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนสอบสวนได้ทำงานอยู่ตลอดนะครับ
ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ทั้งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ผลการตรวจที่ตรงกันก็คือเด็กเสียชีวิต
เนื่องจากสภาวะการขาดน้ำขาดอาหาร
บริเวณกระโหลกแขนขาซี่โครงแล้วก็ทุกส่วนของร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ตำรวจชี้แจงกับพ่อและแม่ของเด็กไปแล้ว
ณขณะนี้พ่อและแม่ของเด็กไม่มีการติดใจสงสัยอะไร ค่ะ
ส่วนเรื่องการสืบสวนนะฮะว่าทำไมเด็กถึงไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำคนขับรถไถที่ทำการไถไร่อ้อยขณะที่เด็กเล่นกันแล้วก็หายตัวไป
ก็คือนายสมานนะที่ขับรถไถในขณะนั้นก็ไม่พบอะไรที่เป็นพิรุษนะครับ
ก็มีในฝนอายุสามสิบสองปีเป็นผู้ชายที่มีปัญหาด้านสมองเป็นโรคดาวนซินโดรม
ที่อาศัยอยู่แถวไร่อ้อย นำมาสอบปากคำสามครั้งโดยมีนักจิตวิทยา
สหวิชาชีพ แล้วก็พ่อและแม่ของเด็กร่วมสอบด้วย ซึ่งสมองของใน
ฝนเนี่ยเทียบเท่ากับเด็กประมาณสามสี่ขวบเท่านั้นก็ต้องสอบโดยใช้หลัก
ทางจิตวิทยา แล้วในฝนก็ค่อยๆเล่าเหตุการณ์บอกว่า ไปเจอน้องใน
จุดที่หายตัวไป จากนั้นก็จูงมือน้อง เพื่อไปเดินเล่นตามถนน
พอเดินไปเรื่อยน้องก็วิ่งหนีแล้วน้องตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง
ซึ่งในฝนบอกว่าเขาก็กลัวจมน้ำ แล้วน้องตัวใหญ่ ค่ะ อืมเขาบอก
น้องตัวใหญ่เขาไม่กล้าลงไปช่วยเดี๋ยวเขาจมไปด้วย ใช่
เขาก็เลยไม่ได้ช่วย เขาก็เดินกลับบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ ใช่ค่ะ อืม
เลยให้ในฝนเนี่ยไหนลองพาไปซิว่าจุดไหนที่พาน้องไป
เล่นจุดไหนที่น้องจมน้ำ แล้วกระจายกำลังค้นหา ก็พบศพ
จริงค่ะหลังจากนั้นก็เอาให้แน่เอาให้ชัวร์ เกี่ยวกับสิ่ง
ที่ในฝนบอกมาให้ในฝนทำแบบนี้สองรอบ จนสามารถมั่นใจ ค่ะ
ได้ว่าในฝนสิ่งที่พูดมานั้นเป็นเรื่องจริงนะครับอ่าเพราะ
ฉะนั้นตำรวจบอกว่าเนี่ยแหละถึงต้องมีกระบวนการในการใช้
เวลาเพราะต้องทำแบบนี้สองรอบเพื่อให้ชัดเจนนะครับจะได้ไม่
เป็นการปรักปรำในฝนซึ่งสติไม่สมประกอบ กระทั่งเมื่อวาน
นี้พนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนคดีและออกหมายจับในฝนใน
ข้อหาพรากผู้เยาว์นะฮะเนื่องจากคำให้การและพยานหลักฐานที่
มีทั้งหมดนั้นสรุปความเห็นได้ว่าในฝนเพียงแค่พาตัวเด็ก
ไป ไม่ได้ทำร้ายหรือว่าทำการฆาตกรรมเด็ก แจ้งข้อหาพรากผู้
เยาแล้วก็ส่งตัวในฝนไปอยู่ในความดูแลของสถาบัน
กรยารัชนครินทร์โรงพยาบาลนิติจิตเวชที่กรุงเทพ ส่วนที่เหลือก็
ถือว่าเป็นการเรื่องอ่าเป็นเรื่องการต่อสู้คดีในชั้นศาลกัน

การสอบสวน คน ที่พัฒนาการทางสมองต่ำกว่าปกติก็ต้องเอาพ่อ
เอาแม่ อ่านะครับแล้วก็เอาหมอจิตเวชนะครับซึ่งทางพนักงาน
ส่วนเราเนี่ยได้ทำตามรูปแบบ ตามขั้นตอนเลยนะครับ โดย เขาเป็น
คนพาเราไป จุดที่น้องตกน้ำ เราถ่ายวีดีโอไว้ พ่อแม่พ่อ
เขาไปด้วยนะครับพนักงานสอบสวนไปด้วยนะครับเขาพาไปถูกถึงสองครั้ง
ครับ แล้วก็มันมีของเล่นซึ่งเป็นรถ เป็นรถไถ ซึ่งของเล่น อ่าเป็นรถไถ
นี้ อยู่ติด อยู่ติดกับบ้านเขา บ้านติดกับบ้านเขาเนี่ย ลูก
เด็กก็อายุประมาณสัก สามขวบเขาชอบเขาก็ซื้อมาไว้หลายคันเลย ก็
เชื่อว่า คุณฝนเนี่ย ไปหยิบรถคันนี้มานะครับแล้วก็คง
จะให้น้องด้วย แต่จากทำการสอบสวนและสืบสวนของเรานะครับ
เขาพูดเองว่าเขาพาน้องไปแล้วน้องเนี่ยตกน้ำ
แล้วเขาช่วยไม่ได้ เนื่องจากน้องตัวหนัก
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่พ่อกับแม่เขาติดใจสงสัย
แล้วหลายคนก็สงสัยมากโดยเฉพาะช่วงแรกที่เกิดเหตุแล้วบอกโอ้โหห้ากิโลเมตร
จะเดินไปได้ยังไงป่าอ้อยก็สูงใบอ้อยก็คมเด็กตัวแค่นี้

เป็นไปไม่ได้เลยเขาว่ากันอย่างนั้น
ตกลงนะครับวันนี้นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ก็ได้ชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับข้อกังหาเรื่องระยะทางจากจุดที่เด็กหายตัวไป
จนถึงจุดที่พบศพที่มีข่าวบอกว่าห้ากิโลเมตร
เด็กจะเดินไปไกลขนาดนั้นได้อย่างไร
ทางตำรวจสุพรรณบุรีบอกว่าชุดสืบสวนได้นำตลับเมตรไปวัดตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เด็กเล่นกันอยู่แล้วเด็กหาย
จนถึงจุดพบศพที่เป็นจุดสุดท้ายตามคำให้การของในฝนนะครับ
พบว่าจากจุดแรกวัดตามถนนไปถึงจนไปจนถึงสุดถนนวัดได้ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
แล้วจากจุดที่สองทางเดินข้างคูน้ำไปจนถึงจุดพบศพอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
รวมกันแล้วจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดพบศพมีความยาวประมาณแปดร้อยสี่สิบเมตรเท่านั้น
ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลพันเมตร
เอาแล้วทำไมทีแรกมีข่าวว่าห้ากิโลเมตร
ตรงนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรียอมรับว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยท่านผู้การเนี่ยไปประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

วันพบศพยี่สิบห้าธันวาคม
ท่านผู้ว่าสุพรรณบุรีเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่
ทีมค้นหาก็แจ้งท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดทางโทรศัพท์ว่าเจอศพแล้ว
ก็ถามไปว่าเจอตรงไหนห่างจากกองอำนวยการเท่าไหร่

ก็แจ้งท่านผู้ว่าไปว่าไปว่าห้ากิโลค่ะ

ใช่มันก็เลยกลายเป็นห้ากิโลเมตรในตอนแรก
นะครับ เนี่ยเขาปล่อยกันตั้งแต่เช้าอะจากนี่ไปเนี่ย
ตำรวจไปเจอคนที่ตายเนี่ย
น้องเนี่ย สิบห้านาฬิกา บ่ายสามนะครับ
แล้วก็ระยะทางจริงเลยที่เขาพาไป

มันไปกันเนี่ยตามทางมันไปกันทั่วหมดเนี่ย

ก็สรุปนะคะว่าไม่ใช่ห้ากิโลเมตรค่ะ
แค่แปดร้อยสี่สิบเมตรไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ
เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการทำแผนผังแบบนี้มาให้ดู
แต่ว่าผู้สื่อข่าวทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเลย
ไปเดินให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะคะว่า
จากจุดที่เด็กหญิงอายุสามขวบบอกว่าเห็นคนจูงมือน้องต้าแงไปเนี่ย

ลักษณะมันจะเป็นเส้นทางแบบสามแยก
ห่างจากบ้านที่แม่เด็กปล่อยให้เด็กวิ่งเล่นประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
ทีมข่าวเราเดินจากจุดตรงนั้นตามเส้นทางที่ตำรวจเขาทำแผนผังเอาไว้
เนี่ยค่ะเราใช้มุมกล้องแทนสายตาของน้องต้าแงนะ
ว่าน้องเนี่ยเดินมาแบบนี้ค่อยเดินเดินเดินกันมา
น้องเนี่ยแปดสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ
เราเอามุมกล้องเท่ากับความสูงของน้องเลยนะ
ความสูงของน้องเลยค่ะเนี่ยค่ะน้องก็จะเห็นต้นไม้
นี่คือวิวที่น้องเห็นในตอนที่น้องเดินมากับนายฝนตามที่ตำรวจแถลงนะคะ
เดินไปเรื่อยแล้วก็จะไปเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกค่ะ
พอเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกเสร็จแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายอีกครั้ง
จากนั้นค่อยเลี้ยวขวาไปตรงจุดที่มีร่องน้ำ
ทีมข่าวเราบอกว่าวันที่ไปเนี่ยร่องน้ำระดับน้ำมันไม่สูงมาก
ต่างจากวันที่น้องตกลงไปซึ่งวันที่น้องตกลงไปเนี่ย
ระดับน้ำมันสูงจนเต็มร่องน้ำซึ่งก็คือเมตรครึ่ง
น้องสูงแค่แปดสิบเก้าเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างของร่องน้ำเนี่ยมันประมาณสองกิโลเมตร
ขออภัยสองเมตรนะคะครับ

ครึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าตรงร่องน้ำตรงนี้เนี่ยชาว ใช่ค่ะ
บอกว่ามันเป็นจุดที่ สภาพน้ำมันจะขึ้นอยู่กับการปล่อยน้ำผ่านมา ซึ่งบังเอิญวันที่ในฝนพาน้องต้าแงไปถึงตรงนี้เนี่ยเขาปล่อยน้ำมาเต็มพอดี
ใช่ค่ะก็จะเป็นน้ำเต็มร่องก็คือประมาณสักเมตรครึ่งนี่แหละค่ะ

แล้วก็ส่วนเรื่องของทางเดินอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ

เดินได้ปกติไม่ได้มีอุปสรรคจะต้องหลบใบอ้อยหลบต้นอ้อยหรือว่าอย่างไรนะคะ

ซึ่งระยะเวลาที่ทีมข่าวเราใช้ในการเดินจากจุดสุดท้ายที่เจอน้องต้าแงไปจนถึงจุดพบศพเนี่ย
มันแค่สิบสามนาที
แต่ทีนี้ในช่วงระยะเวลาที่น้องต้าแงกับนายฝนเดินกันเนี่ย
อาจจะใช้เวลามากกว่านี้อาจจะเดินไปนั่งคุยกันบ้างแวะพักบ้างหรืออะไรบ้างกว่าจะไปถึงจุดตรงนั้น
ก็เป็นไปได้ว่าใช้เวลามากกว่าที่ปกติเราเดินกัน โดยที่ไม่ได้มีการแวะอะไร ครับ
ก็คงจะต้องอยู่กันหลายวันในช่วงเวลานั้นแหละเพราะว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าธันวาเนี่ยเก้าวัน

แต่จากสภาพศพเนี่ยสันนิษฐานดูแล้วเนี่ย น้องเสียชีวิตมาประมาณห้าวัน

เท่ากับว่าสี่วันประมาณสี่วันที่

จูงเดินไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอยู่ในป่าไร่อ้อยอย่างนี้
จนน้องจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ในส่วนของพ่อกับแม่ของน้องต้าแงนะครับ ซึ่งก็คือ แรงงานชาวพม่านะฮะที่เข้าเมืองมาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

วันนี้ทางตำรวจที่สุพรรณบุรีนะครับสพสะยายสม ก็แจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองนะครับ
แล้วก็ได้ส่งตัวต่อไปให้ตมที่กาญจนบุรี
เพื่อผลักดันตัวกลับประเทศคือทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ท่าน พันตำรวจเอกสมเดชเกษมสุขภูมิกับการสอบสวน
ตั้งแต่วันแรกก็ถือว่าผิดกฎหมายนั่นแหละ นะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าแบบโอ้โหวันแรกแล้วลูกเขาตายแล้วเขายังติดใจสงสัย
อยู่ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบช่วยเหลือค้นหา
จะให้ตำรวจแบบ เออ ผลักดันไปเลยไปทำให้ถูกก่อนให้กลับมาอย่างเงี้ย ไล่เขากลับ บ้าน มันก็ไม่ใช่
มันก็ดูไร้ซึ่งมนุษยธรรมแต่วันนี้เนี่ยเมื่อมีการสรุปผลปิดคดีเรียบร้อยแล้ว
แล้วทางพ่อกับแม่ก็ไม่ติดใจสงสัย ก็ต้อง ค่ะ
ส่งต่อไปให้ตมกาญจนบุรีให้ถูกต้อง
แล้วทำเอกสารทำอะไรให้ถูกต้อง

เพื่อที่จะมาจัดการเรื่องของศพของลูกกันต่อไป
แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
มีชาวบ้านในพื้นที่ สะพังลาน
ในพื้นที่หมู่เก้าแถวไร่อ้อยเนี่ย
เขาไปรวมตัวกันนะ
ชาวบ้านบอกว่าจะรวมตัวกันนะครับที่วัดในวันพรุ่งนี้
บอกว่ายังข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำให้เด็กเสียชีวิต
โดยเฉพาะแม่ของในฝนนะครับที่อายุหกสิบสามปีนะ
แล้วก็พี่สาวอายุสามสิบเก้าปี
เขายังไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะทำให้น้องต้าแงเสียชีวิต

โดยบอกว่า ลูกชายเนี่ย
วันที่ไปให้ปากคำก็ยังให้การวกไปวนมา
เดี๋ยวก็บอกว่าวันนั้นไปตีกลองมั่ง

ตำรวจก็ถามว่าเห็นน้องไหม
ลูกชายก็ตอบว่าน้องตกน้ำแล้วช่วยไม่ได้
โดยแม่บอกว่าเหมือนกับว่าลูกชายเนี่ย

ค่ะคือเหมือนถูกถามชี้นำหรือเปล่า

ก็เลยไม่เชื่อว่าลูกชายจะอยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย
แล้วปกติลูกชายไม่ไปไร่อ้อย
ลูกชายจะขี่จักรยานไปก็ตามดินแถวนั้นทางดิน

เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายนะ
ตอนนี้ทั้งตัวแม่กับพ่อของในฝนบอกว่าก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ

ชาวบ้านในระแวกต่างก็สงสารลูกชาย
แล้วก็เชื่อว่าในฝนไม่น่าจะเป็นคนพาเด็กไปเล่นที่ร่องน้ำ
กลางไร่อ้อยจนเด็กจมน้ำเสียชีวิตเพราะปกติชอบอยู่กับคนเยอะ
ไปนวดให้คนอื่นไม่เชื่อว่าจะไปเล่นในแบบเพียงลำพังกับเด็กแค่นั้น ก็มีรายงานข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ชาวบ้านเขาจะรวมตัวกัน ที่สภ.อืม สะยายโสม เพื่อจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม ค่ะ อืม